ดูเหตุการณ์บนท้องถนนนะคะห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะมีภาพจากกล้องหน้ารถ
บันทึกภาพเอาไว้ได้ไม่น่าเชื่อนะคะกลางถนนไม่สนอะไรทั้งนั้น
คู่อริขี่รถจักรยานยนต์มาเจอกันแล้วมันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมลองไปดูค่ะ

ไม่ต้องมาช่วยฉันดูฉันดูเองได้ นี่ค่ะ ครับ
คือรถก็เยอะนะคะเนี่ยเห็นไหมพี่อุ๋ยปืนเนี่ย
แล้วรถกระบะที่ขั้นกลางเขาจะยังไงเนี่ย

แล้วภาพจากกล้องหน้ารถคือคุณผู้ชมได้ยินเสียงใช่ไหมคะ
นี่นี่มีขวานค่ะแล้วชุดนักเรียนนะคะ

คนในรถก็จะพยายามบอกให้แฟนสาวหมอบหมอบหมอบลงไปในรถ
กลัวใช่ก็กลัวเห็นแบบอุ้ยวัยรุ่นมีปืนกันเนี่ยนะคะ

แล้วก็บอกว่าตอนเย็นมีเหตุนักเรียนตีกันเส้นรามอินทรามุ่งหน้ามีนบุรี

กล้องหน้ารถถ่ายภาพเอาไว้ได้
เจ้าของ กล้องหน้ารถนะคะเขาบอกว่ารถคันผม ปลอดภัยตื่นไหม
ก็ส่งคลิปนี้เผื่อเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่น
เพื่อตำรวจจะได้เอาไปเป็นหลักฐานนะคะ
ก็เจ้าของคลิปบอกว่าเนี่ยหลังจากในคลิปเนี้ย

คือสุดทางไปนู่นมันไปตีกันต่ออีกสักสองสามร้อยเมตรด้านหน้า

แล้วไม่รู้มันจะจบเรื่องยังไงเพราะว่ามีขวานมีปืนมีอะไรกัน

ว่าคิดจะทำอะไรแบบโอ้โหแบบนี้
ถ้าเป็นอะไรขึ้นมาใครจะเดือดร้อนคะพ่อแม่ผู้ปกครอง

นี่ตำรวจต้องไปตามจับตัวให้ได้นะ
ใช่ค่ะไม่ใช่เรื่องที่ปล่อยผ่านไปค่ะ
ก็ต้องไปตามตัวเพราะว่ามันน่าจะพอเห็นหลักฐานอะไรตามคลิปนี้นะคะ